เยอะเดี๋ยวอ้วน นี่คุณลบภาพพิซซ่าแบบหน้าเก่าๆไปก่อนเลยนะคะนี่จะพาไปดูพิซซ่าหน้าสไตล์สไตล์ไทย
นะคะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างล่ะนี่เดี๋ยว
นี่คืออะไรหน้าอะไร หน้าอะไรคะ อะไรฮะไส้กรอกเหรอ

พิซซ่าหน้าไส้อัวนะคะ

จุดเริ่มต้นของไอเดียความคิดของเจ้าของธุรกิจคุณรู้ไหมมาจากอะไร
เขาตั้งต้นตั้งคำถามกับตัวเองว่า
ผมเนี่ยนะชอบทานพิซซ่าทำยังไงเนาะผมถึงจะได้ทานพิซซ่าทุกวัน
จุดหลักแค่นี้ก็เลยคิดว่าเอาล่ะ
ถ้าอยากจะทานพิซซ่าแล้วได้ทานพิซซ่าทุกวัน
ก็ต้องเปิดร้านพิซซ่าสิแต่จะเปิดร้านพิซซ่ายังไงให้แปลกและแตกต่าง
เพราะธุรกิจการทำพิซซ่ามันก็เยอะถูกไหมต้องต่างค่ะ
ก็เลยปิ๊งไอเดียกลายเป็นพิซซ่าหน้าสไตล์ไทยแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะชื่อร้านชื่อว่าพิซซ่าแต๊กนะคะ
ค้นเมนูพิซซ่าแบบฉบับไทยนะคะ
กับเมนูพิซซ่าหน้าไส้อัวคุณเอาไปเลยเมื่อกี้คุณทายถูก
หน้าหมูรมควันเสิร์ฟพร้อมกับออเดิฟของทอด
นั่นน่ะนั่นนะคะให้เห็นวิธีทำด้วย
อย่างปลาดอลลี่ทอดเฟรนด์ไฟล์รากบัวทอดเอออันนี้ดิฉันชอบ
รากบัวทอดนะ รากบัวทอดเหรอใช่
ปกติเราทานแต่น้ำรากบัวใช่ไหมเนี่ยรากบัวทอดแบบนี้นะคะ
แล้วมีประโยชน์ด้วยนะรักบัวเนี่ย ถ้าไม่โบราณจริงไม่ชอบทานหรอกนะ
อุ้ยตาย อร่อยค่ะน้ำรากบัวเนาะนะนี่เจ้าของร้านก็คือคุณสุริยะ
ศรีนวลหรือว่าเชฟแต๊กนะคะเล่าบอกว่าแพชชั่น
หรือว่าแรงบันดาลใจในการเปิดขายพิซซ่าเนี่ย
เพราะว่าในภาพยนตร์เนี่ยเขาเอาวัฒนธรรมการกินพิซซ่าเนี่ย
สอดแทรกในภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคือนินจาเต่ามันชอบกินพิซซ่า
ใช่ ก่อนที่จะออกไปต่อสู้อะไรอย่างนี้ ใช่นั่นแหละ
คือเขามีเรื่องของพิซซ่าเนี่ยสอดแทรกด้วยนะมันเป็นวัฒนธรรมนะฮะ
เออ ทีนี้คุณแต๊กก็เลยบอกว่าเอาล่ะพอดูภาพยนตร์
อยากจะกินบ้างฮะก็เลยสั่งจากห้างมากิน
พอสั่งจากห้างสิ่งที่ตามมาคือเขาบอกว่ามันราคาสูงอะ
เลยคิดต่อเอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะจะได้ทานพิซซ่าทุกวัน
เพราะชอบทานพิซซ่าเป็นชีวิตจิตใจ คิดเลยค่ะเราเปิดร้านขายพิซซ่าเองเลยดีไหมนะ
จะได้กินพิซซ่าแบบทุกวันหนำใจแน่แน่แต่ด้วยความที่ร้านพิซซ่าเนี่ย
มันเกิดขึ้นเยอะคุณนึกออกไหมคู่แข่งก็แยะค่ะคู่แข่งเยอะไปหมดเลย
ต้องหาจุดต่างจุดแปลกและแตกต่างถึงจะทำธุรกิจแบบได้แบบคือ
รอดปลอดภัยนะคะทำยังไงดีล่ะเขาบอกว่าพิซซ่าที่มีจุดขายไม่เหมือนใคร
ก็เลยคิดค้นซิกเนเจอร์ที่ไม่เหมือนใครนะคะตัดสินใจทำพิซซ่าหน้าไส้อัว
โดยซื้อจากร้านดังในย่านจังหวัดเชียงใหม่ที่อร่อยที่สุดเขาบอกแบบนี้นะ
ส่วนหลังจากนั้นก็มีการเพิ่มพิซซ่าหน้าหมูรมควันซึ่งได้วัตถุดิบมาจากพ่อของเพื่อน
หมูต้องเลี้ยงดอยอินถนนด้วยนะฮะแล้วนำมารมควันเอง
อีกเมนูที่ออเดิฟแล้วก็อยากจะเสิร์ฟมากก็คือสไตล์ไทยแท้เลย
ก็คืออย่างที่พี่เบิร์ตบอกนี่ถ้าไม่เก่าจริงเนี่ยไม่ชอบกินนะคะ

ใช่นั่นแหละคือ

เขาเรียกว่าผสมผสานได้อย่างลงตัวนะคะ

รากบัวค่ะคือเป็นคนไทยที่นิยมนำมาเชื่อมใช่ไหมอย่างที่บอกไป
แต่นี่เขาเอามาทอดทอดรวมกับปลาดอลลี่
เหนือจากเฟรนด์ไฟล์ที่ทุกร้านต้องมีเขาก็มีรากบัวเป็นซิกเนเจอร์ที่ร้านนะคะ
ตอนนี้ร้านเปิดมาได้สักประมาณเดือนเศษ
ผลตอบรับกระแสนิยมเนี่ยล้นหลามมากนะคะผลตอบรับดีมาก
ราคาขายเริ่มต้นถาดละสองร้อยสามสิบบาทถาดใหญ่ขนาดสิบแปดนิ้วแปดชิ้นนะคะ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปกันได้นะคะ
พิซซ่าหน้าไส้อัวหน้าหมูรมควัน
ตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงวัดโพธิญาณถนนเอกาทศรส
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
คือเขาอยู่พิศนุโลกนะแต่สั่งไส้อั่วมาจากเจ้าที่อร่อยอร่อยที่สุดจากเชียงใหม่ อืม
ไปได้ร้านเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงสองทุ่มนะคะ
การดูอย่างนี้มันคืออิทธิพลชัดเลยนะมันทำให้เราแบบอยากกินมากเลยนะ
รู้สึกกรดในกระเพาะทำงาน